ผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ

เมื่อ คราวอภิปรายงบประมาณ

การใช้เงินงบประมาณเจ็ดล้านห้าแสนบาท
ที่กลาโหมได้เอาไปตรวจ
ในราคาเครื่องละ หนึ่งหมื่น บาท
หลังจากที่ได้อภิปรายไปนะครับท่านประธานก็
ทำให้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ครับประชาชนให้ความสนใจ
แล้วก็กดดันจนทำให้กระลาโหมต้องยอม
ที่จะถอยแล้วก็เซฟเงินงบประมาณไปได้สี่ล้านกว่าบาท

ก็ต้องบอกว่า คงจะไว้ใจ
แล้วก็ไว้วางใจให้กับพวกที่ทำรัฐประหารเข้ามา
ลำบากครับแต่ว่าวันนี้ผมจะแสดงให้เห็นครับว่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ผลเอก ประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็คนสุดท้ายครับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ที่ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ขาดซึ่งธรรมภิบาลไม่รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
ใช้อำนาจที่มีครับทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน
เพื่อที่ทำให้ตนเองและพวกพ้องได้รับ

ซ้ำร้ายครับยังสนับสนุนให้เครือข่าย
โดยไม่สนใจความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
ซึ่งเราจะไม่ปล่อยให้คนเหล่านี้ดำรงตำแหน่งต่อไปครับ
อย่างที่บอกครับในคราวพิจารณางบประมาณที่ผ่านมา
ประชาชนเซฟเงินได้ เจ็ดจุดห้า ล้านจากการที่กดดันให้กับกลาโหม
ทำไมครับท่านประธานทำไมพี่น้องประชาชนถึงยังไม่ลืม
จี ที สองร้อยสักที ทั้งๆที่มันผ่านมาน่าจะสิบกว่าปีแล้ว
ก็เพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยได้รับคำตอบไงครับเราไม่เคยได้รับคำตอบที่มันสมเหตุ
สมผลเพียงพอที่จะทำให้เราเข้าใจได้ทั้งคำถามความสงสัยอีกตั้งมากมาย
ที่ยังติดค้างกันอยู่ในใจมาตลอดโดยเฉพาะในเรื่องของค่าโง่หลายร้อยล้าน
ที่สิบกว่าปีแล้วยังไม่มีคนรับผิดชอบเลย ปัญหาของ จี ที สองร้อยครับ
ท่านประธานมันไม่ใช่แค่เรื่องของทุจริต
แล้วก็ทำให้ประเทศชาติสูญเสียงบประมาณ แต่มันเป็นเรื่องของความเสียหายอีกตั้งมากมายครับ
เกิดกับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจรวมถึงประชาชนจำนวนมาก
บริสุทธิ์นับพันรายครับที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน
ถูกจับกลุ่มคุมขังถูกทำร้ายเพราะว่าโดนเจ้าเครื่อง จี ที สองร้อย ชี้ใส่
ในพื้นที่สามจังหวัดใต้ครับใครดวงตกเนี่ยก็โดนเจ้าเครื่องนี้ชี้ใส่
ถูกจับสอบสวนทันทีเจ็ดวันตามกฎอายการศึก
ถ้ายังไม่ยอมรับสารภาพดีนะครับก็ถูกจับเข้าค่ายอีกสามสิบวัน
ตามพรกฉุกเฉิน เลวร้ายไปกว่านั้นเนี่ยบางคนยังถูกส่งตัวไปต่ออีก
ไปอยู่ตามค่ายอีกหลายเดือนโดยอ้างว่าเป็นการฝึกอาชีพ
ข้อมูลจากศูนย์ทนาย มุสลิมครับบอกว่ามีประชาชนในสามจังหวัดใต้เนี่ยถูกจับ
และในนั้นเนี่ยมีอย่างน้อยห้าร้อยคนที่ถูกจับเข้าค่ายเป็นเวลาสี่เดือน
ท่านอดิลันอาลีอิสฮะนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ
ขณะที่ท่านยังไม่ได้เป็นสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ
ซึ่งผมก็คิดว่าท่านอยู่ผิดพักจริง
คือคุณอดิรันเนี่ยสมัยแกเป็นหัวหน้าศูนย์ทนายมุสลิมที่ยะลาเนี่ยนะครับ
ก็จะถูกตั้งสมมติฐานว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
ถูกนำไปกักขังถูกคมขู่ถูกบังคับให้สารภาพ

ท่านประธานครับที่ผมที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ
คุณภาพประสิทธิภาพไม่ต่างกัน แต่ราคาของผมเนี่ย ยี่สิบ บาท
แต่ที่กองทัพบกซื้อประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาท
ไม่ใช่แค่นี้นะครับถ้าจะซื้อมันมันต้องมาทั้งชุดครับมันจะต้องมีการ์ดด้วย
การ์ดเนี่ยใบละ เจ็ดแปดหมื่นบาท แล้วก็สารพัดเลยครับ
จะใช้หาอะไรครับท่านหาได้ทุกอย่าง
ที่ผมชอบที่สุดก็คือการหาเอ่อ ที่ที่ผมชอบที่สุดคือการหา
จะหาเจอได้เนี่ยต้องไม่ต้องเสียชีวิตไม่เกินสิบห้าวัน
ซึ่ง ถ้ายังไม่ถึงสิบห้าวันเนี่ยก็ก็แปลว่าวิญญาณมันยังไม่ได้ออกจากร่างเนาะ
มันก็อาจจะตรวจเจออยู่
ท่านประธานครับ กองทัพบกครับซื้อมากที่สุด สิบสอง สัญญา เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เครื่อง
ล้านบาทเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด
ซึ่งราคาที่กองทัพบกซื้อสูงที่สุดเนี่ยคือเครื่องละล้านสอง
ในขณะที่กรมศุลกากรซื้อแค่เครื่องละ สี่แสนสอง
ฉะนั้นครับผมจะโฟกัสไปที่กองทัพบกเป็นหลัก
ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย์แล้วก็พลเอกอนุพงศ์

หลังจากที่เรารู้ว่ามันเป็นแค่กล่องพลาสติกเปล่า

แบบนี้ครับ แบบนี้ครับเปล่าแบบนี้เลยครับ

ในส่วนของการเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยนะครับ
มันต้องแยกเป็นสองฝั่งฝั่งคนซื้อกับฝั่งคนขาย

ฝั่งคนขายเนี่ยเราก็มีการเรียกร้องไปแล้วครับ
เพราะว่าทุกหน่วยงานต้องฟ้องแล้วก็ต้องชนะอยู่แล้ว

ซึ่งกองทัพบกปัจจุบันก็ฟ้องบริษัทคู่สัญญาไปแล้ว
ทั้งในคดีอาญาช่อโกงแล้วก็ในคดีทางปกครอง

และตอนนี้ครับก็อยู่ระหว่างบังคับคดีให้ชดใช้เงินคืน
ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยฟ้องชนะก็ใช่ว่าจะได้เงินใช่ไหมครับ
ซึ่งเราก็คงไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น
ท่านประธานครับมาดูในส่วนของการดำเนินคดีฝั่งคนซื้อครับก็คือการทำทุจริตจัดซื้อจัดจ้าง

แต่สิบปีมานี้ครับเราหาคนผิดไม่ได้ถามว่าวันนี้มีใครไม่รู้ครับว่า
จี ซี สองร้อย เกือบทั้งหมดเนี่ยอนุมัติสั่งซื้อโดยใคร ทุกคนรู้ครับว่าทุกว่าพล
อนุพงศ์เผ่าจินดาเป็นคนอนุมัติสั่งซื้อเกือบทั้งหมดร่วมกับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ ตอนที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหม
แถมมีพลเอกประยุทธ์แทรกมาด้วยนะครับ ในสัญญาที่สิบเอ็ด
แต่ไม่เป็นไรครับในเมื่อก็หน่วยงานตรวจสอบประเทศเรามันทำไม่ได้ครับ
โดยงานตรวจสอบประเทศเรามันปล่อยให้เขาลอยตัวเหนือการตรวจสอบ
แล้วก็ปล่อยให้เขายังลอยหน้าลอยตาแล้วก็เล่นบทใส่ซื่อเป็นผู้ถูกกระทำ
แทร่งทำเป็นเหยื่อที่ถูกหลอก นี่ยังไม่นับนะครับ
คนที่ออกมาปกป้องอีกเต็มไปหมดเลยคนที่มาออกทีวีสร้างความเข้าใจผิดให้สังคม
แล้วก็พยายามทำเนียนแกล้งลืมว่าพูดอะไรไว้
ไม่ต้องพยายามให้เสียเวลานะครับเพราะว่าเพราะว่าพวกเราไม่ลืมแน่ๆ
เรายังจำหน้าตาคนพวกนี้ได้ดีครับแล้วก็เอ่อ
คนพวกนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกครับก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ
แต่ว่าได้ดิบได้ดีทั้งนั้น ท่านประธานครับในขณะที่การดำเนินคดีกับคนซื้อ
จี ซี สองร้อยลวงโลกเนี่ย โดยเฉพาะ คุณประวิตรคุณประยุทธ์
คุณอนุพงศ์เนี่ยดูดูแล้วก็คงไม่ไม่คืบหน้าอะไรในฝั่งคนซื้อเนี่ย
แต่เชื่อไหมครับวันนี้ มหากราบ จี ซี สองร้อยสิบ สามสิบสี่ ปี
กำลังจะจบลงแล้วครับแบบสวยงามด้วยโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
ยี่สิบแปด มีนาที่ผ่านมาครับ อัยการศาลฐานกรุงเทพ
ซึ่งรับสำนวนต่อจากปปชยื่นฟ้องทหารยี่สิบสองนาย
ที่เป็นกรรมการตรวจรับในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
จากกรณีที่กองทัพบกซื้อ จี ที สองร้อย มา เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เครื่อง
หกร้อยแปดสิบสอง ล้านเรียบร้อยแล้ว นั่นก็หมายความว่าคดี ที ซี สองร้อย
ที่เรารอคอยกันมานานสิบสามปีกำลังจะจบแล้ว แต่อย่าเพิ่งดีใจนะครับ
เพราะว่าคนที่โดนปปชชี้มูลเนี่ย
แล้วก็กำลังจะถูกดำเนินคดีที่สารทหารเนี่ยเป็นเพียงแค่เจ้าหน้าที่
ผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้นยศร้อยยศพันไม่กี่คน
ที่ผมพูดชื่อไปเชื่อว่าไม่มีใครรู้จักแน่นอน
ที่ปปชชี้มูลความผิดมาเนี่ยไม่ได้ปรากฏชื่อพลเอกประวิตร
พลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์ในฐานะคนสั่งซื้อเลย
ไม่มีในสำนวนสักคำเดียว ดูเหมือนเราจะโดนเขาต้มอีกแล้วนะครับ
ท่านประธานเพราะฉะนั้นอย่าให้เขาหลอกนะครับ
ต้นเหตุมันมาจากคนยี่สิบสองคนที่ยศร้อยยศพันเหล่านี้ อย่างนี้ครับท่านประธาน
กระบวนการมันก็มันก็เหมือนจะจบแล้วครับแต่ว่าท่านประธานครับ
อย่าให้เขาหลอกเราเลยครับเพราะว่าตราบใดที่ตัวการตัวจริงเนี่ย
ยังนั่งอยู่บนบันลังไม่มีทางหรอกครับที่เรื่องนี้จะจบแล้วออกไปจาก
สิ่งที่มันติดค้างในใจคนได้ มาทบทวนกันนะครับท่านประธานว่ามัน
เรื่องราวลวงโลกเมื่อ ปีสี่แปดครับ
พลเอกสนธิบุญรัตกลินก็ไปลองใช้
พอไปลองใช้แล้วก็ได้ผลดีมาก

ซีซั่นคือปีเอ่อสองพัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง

ก็เข้าสู่ยุคเรืองอำนาจของเตรียมทหารรุ่นหก

ก็ ร่วมกับ
พลเอกประวิตรที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหม

เสนาธิการทหารบกก็จัดหนักเลยครับ
แบบแทบจะเหมาโรงงานเจ็ดร้อยห้าสิบห้าเครื่อง

ผู้ขายเขาเสนอมาให้ก่อนที่กองทัพบกจะซื้อเนี่ย

เครื่องเครื่องไอ้เครื่องบ้านนี่นะครับ
มันตรวจหาได้ระยะไกลตั้งเจ็ดร้อย

อยู่สูงได้ตั้งสี่กิโลเมตร เท่านั้น

พิโคกรัมเนี่ยคือหนึ่งส่วนล้าน
หรือว่า หนึ่งล้านล้านพิโกกรัม
เท่ากับหนึ่งกรัม มันเล็กกว่า

เห็นด้วย ถ้ามันละเอียดขนาดนี้มัน
น่าจะหนักกว่านี้หน่อยเนาะคือว่าความ

ต ไม่มีร้านให้ขายด้วย แล้วก็เอ่อ

ว่า ห้ามอ่อนเพลีย ถ้าเจ้าหน้า
ที่เนี่ยไม่รู้ตัวว่าตัวเองอ่อนเพลียก็
ก็ซวยไป วินยูชนทั้งหลายครับ

น่าจะรู้ครับว่าเอ่อมันมัน

ไปหาระเบิดนะครับ ความ

หรือยัง มันมันมันทำงานได้

ไง ส่วนการ์ดเนี่ยนะครับอย่างที่บอกครับ
มีเต็มไปหมดเลย แต่การหาศพ
นี่เท่สุด เพราะมันหาได้ถึงวิญญาณ
ท่านประธานครับสเปค จี ซี สองร้อยนี่นะครับ

อ่านก่อน กองทัพบกเนี่ยมีกรม

ฐานที่สุดในประเทศนี้ ท่านคือผู้

ดูครับ ทำไมไม่ตั้งเขาเป็นกรรม

ทั้งที่ตัวเองไม่เคยซื้อ

ลบเองไหมอะ ประชาชนที่ไม่เคย
จับ จี ที สองร้อย ตัวเป็นๆเลยเนี่ย
ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไม่เคยเห็นกับตาด้วยซ้ำว่ามันเป็นยังไง
เขายังเอกใจจนนำไปสู่การตรวจสอบได้
แต่พลเอกประวิทย์พลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์ครับ
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่มีอำนาจสั่งซื้อพวกคุณไม่เอกใจ

การจะสั่งซื้อไอ้เครื่องมือศัยศาสตร์แต่กลับมีสเปควิทยาศาสตร์ชั้นสูงปรี๊ดขนาดนี้เนี่ยนะครับ
พวกท่านก็ไม่ได้มีการตรวจสอบประสิทธิภาพด้วย
ไม่มีผู้เชี่ยวชาญอยู่ร่วมอยู่ในการสั่งซื้อสักครั้งเดียว
ท่านแค่บอกว่าฟังเขาเล่ามาว่ามันใช้ได้ดีก็เลยซื้อ
นี่เงินภาษีประชาชนหกร้อยแปดสิบสามล้านนะครับ
และความจริงเนี่ยคือสามปผู้มีอำนาจสั่งซื้อเนี่ยไม่เคยตั้งผู้เชี่ยวชาญเลย

พอทำรัฐประหารปุ๊บก็เลย จัดหนักขนาดนี้
มาดูกระบวนการนะครับการอนุมัติจัดซื้อเนี่ยการสั่งซื้อ

แสดงขอทำความเข้าใจกับท่านนั้นที่หนึ่ง ยติของเราในฉบับ
เนี่ย เราอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านพลเอกอนุพงศ์ ในฐานะ
รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ท่านเกริ่นนำมานะครับ
ท่านประธานขอขอปรึกษานิดนึงครับคือว่าผมเอ่อ
ชี้แจงไปตอนแรกแล้วครับว่า ล่าสุดนี้เองครับเดือนมีนา
ที่ผ่านมาเพิ่งจะมีปปชเพิ่งจะชี้มูล
ไม่ใช่ สารทหารเพิ่งที่ที่จะฟ้อง

แล้วก็เมื่อย้อนไปอีกแค่ปีเดียวเนี่ยก็คือเป็น

ซึ่งผมจะจะโยงไปถึงตรงนี้ทีหลังข้างหลังครับท่านประธาน
ครับไม่อย่างนั้นมันจะนอกประเด็นนะฮะ ไม่นอกครับ

ใช่ครับใช่ครับ ทำการสั่งซื้อตัวนี้หรือเปล่าแค่นั้นนะฮะ

เพราะว่ามันมีผลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ
ครับหกสิบเก้าเชิญครับเข้าสู่ประเด็นครับ ครับ

อภิปรายท่านนายกรัฐมนตรี

จัดซื้อ ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเนี่ย

ไปยืมทอมาแล้วมันใช้งานได้ดี

ี่ห้อนี้รุ่นนี้สเปคนี้ของบริษัทนี้เท่านั้น

ไอ้ที่พวกท่านซื้อของเก๊สูญเงินไปหกร้อย

มันไม่ใช่เพราะว่าคณะกรรมการตรวจรับที่เป็นแพ้
อยู่ในตอนนี้นะครับเพราะว่าพวกคุณ
ไม่ได้ตั้งเอ่อไม่ได้ตั้งผู้ชำนาญการเข้ามา

สรุปนะครับพลเอกอนุพงศ์ก็ไม่ยอมตั้งผู้ชำนาญการ
ในการตรวจรับด้วยไม่ใช่แค่ในตอน

ที่ไม่ได้เชี่ยวชาญก็ให้มาตรวจรับ

เอาไปตรวจแล้วท่านก็บอกแล้วเขาก็ให้เหตุผลมาว่า
ให้ความเห็นมาว่าเจอบ้างไม่เจอบ้าง

รายงานทุกสัญญาทั้งสิบสองสัญญา

ไม่รู้ก็เหมือนกันครับว่ายังซื้อต่อมาได้ตั้งสิบสองสัญญา

เงื่อนไขของสัญญากำหนดให้มีการอบรม

ก็ทำกันที่กรมสัมพุทธทหารบกนี่แหละ
หลายคนครับแล้วก็พวกเขาให้ข้อมูลตรงกันหมดเลยว่า

เช้าเนี่ยจะเป็นการบรรยายเชิงล้างสมอง

มีเจ้าหน้าที่ทหารครับจากกองทัพอากาศ

คนถือเนี่ยต้องมีความเชื่อว่ามันใช้งานได้

ถ้าเชื่อว่ามันใช้ได้มันก็ใช้ได้

ถ้าอ่อนเพลียเนี่ยกำลังใจไม่ดีก็จะส่งผลถึงการชี้หาระเบิด
นี่ผมนึกไปนึกว่าท่านไปไปฝึกกำลังภายในที่เขาเหลียงซานนะครับเนี่ย
ช่วงสิบโมงถึงเที่ยงครับ ก็เป็นการสอนวิธีการนอนหลับที่ถูกต้อง
นอนยังไงไม่ให้ร่างกายอ่อนเพลีย ผมเล่าอย่างเหนื่อยท่านประธานนอนหงาย
ต้องนอนหงายท่าราบมือประสานอยู่บนหน้าอก
นอนสอนนับเวลานอนให้ได้แปดชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
สอนการจดบันทึกเวลาการนอนและข้อสำคัญที่สุดก็คือห้ามดื่มเหล้าเด็ดขาด
บ่ายโมงถึงบ่ายสามเนี่ยครับเป็นเป็นการฝึกทดลองจับเครื่องจริงครับ
มีคนหนึ่งประคองคนหนึ่งตั้งจิตให้มั่นแล้วก็อีกคนคอย
ไม่รู้ทำอะไรก็ได้แค่เดินเอามือคำไปเฉยเท่าที่ผมเห็น
แล้วต้องนอนหงายด้วยนะครับเนี่ยนอนตะแคงไม่ได้นะครับเนี่ย
ก็จะได้รับคำแนะนำอย่างเคร่งครัดเลยว่าห้ามเปิดดูภายใน
อย่างเด็ดขาดเพราะว่ามันจะกระทบต่อเทคโนโลยี
ละเอียดอ่อนซึ่งอยู่ภายในตัวเครื่อง
สอดคล้องเลยครับกับกองทัพครับที่ออกมาบอก

เขาไม่ให้แกะแกะแล้วมันคือมันผิดสัญญา
ซึ่งผมก็งงก็เราซื้อมาแล้วทำไมเราแกะไม่ได้เนาะ
ท่านประธานผมอ่านสัญญาของกองทัพบกทั้งสิบสองสัญญาที่ทำกับผู้ขายเนี่ยนะครับ
ไม่มีบรรทัศน์ไหนครับไม่มีตัวหนังสือตัวไหนที่เขียนว่าห้ามแกะ
ซื้อมาแล้วท่านประธานก็ต้องเอาไปใช้ครับหายนะก็เกิด
พฤษภาปีห้าหนึ่งครับตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิตสามคน
จากเหตุคดีลอบยิงปลัดอบตคลองมานิงอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี

ปีห้าสอง ตุลาคมครับเหตุระเบิดคาร์บอมสองครั้งในเดือนเดียว
ชาวบ้านก็ได้ยินครับสักพักเดียวก็ตุ้ม
ผู้เสียชีวิตหนึ่งคนคือนางสาวนูรุ่งสนะแวนาแวครับ
ลูกสาวร้านขายเครื่องสำอางข้างๆแล้วก็ประชาชนรอบข้างบาดเจ็บยี่สิบหกคน
ครั้งที่สองเดือนเดียวกันเลยเหตุเกิดที่ ตลาดสดรถไฟยะลา
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย เสียชีวิตแล้วก็ประชาชนจำนวนมากได้รับบาดเจ็บ
และไม่ใช่เท่านี้นะครับท่านประธาน ในเมื่อมันเป็นแค่กระป๋องเปล่าจริงๆอะ
กระป๋องเปล่าเปล่าไม่รู้จะเปล่ายังไงแล้วเนี่ยมันก็สร้างความเสียหายไม่หยุดไม่หย่อน
ก็เพราะว่าคนคนใช้พักผ่อนไม่เพียงพอ
ก็คือเขาให้นอนแปดชั่วโมงท่านอาจจะนอนไม่ถึงนะ
คือที่ผมไม่ได้จะเอาเรื่องของความสูญเสียมาล้อเล่นนะครับท่านประธาน
แต่ว่าการกระทำของพวกท่านที่ซื้อมาเยอะขนาดนี้แล้วก็บังคับให้เขาใช้ขนาดนี้เนี่ย

ปีสองพันห้าร้อยสิบสามครับท่านประธานสไลด์ขึ้นเลยนะครับ
พลเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดครับโฆษกกองทัพบกในขณะนั้น
ก็บอกว่าสสารทุกอย่างในโลกมนุษย์เนี่ยจะมีสนามแม่เหล็กของมัน
แล้วก็ถ้าเราจะหาอะไรเราก็เอาสารนั้นใส่เข้าไป

รายนี้เนี่ยปัจจุบันเป็นอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ครับ

แกเคยเขียนในหนังสือเรื่อง ทักษิณวิปโยคเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ว่า
สามารถหาวัตถุระเบิดได้ดีเยี่ยมเป็นอันดับต้นๆของโล
ความเห็นของ อัยการสำนักงานคดีปราบทุจริต
ต่อคดีที่ปปชส่งสำนวนไต่สวนข้อเท็จจริงมายังสำนักอัยการสูงสุด
หลังจากที่ปปชส่ง มติชี้มูลมาให้อัยการฟ้องเนี่ยนะครับ

ผู้มีอำนาจอนุมัติจัดซื้อในการจัดซื้อครั้งที่สี่ที่เจ็ดที่
มีการสั่งซื้อแต่ไม่ได้ดำเนินการตามนั้นจึงปฏิเสธว่าไม่รู้ว่าอุปกรณ์
ดังกล่าวไม่สามารถตรวจสารวัตถุระเบิดและสารเสพติดได้เพื่อให้พ้นความผิด
ไม่ได้ นอกจากนี้ยังมียังมีความเห็นต่อครับ
ท่านอีกหน้าหนึ่งครับ คดีนี้คณะกรรมการปปชไม่แจ้งข้อกล่าวหา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้มีอำนาจอนุมัติจัดซื้อในการจัดซื้อ
ผู้บัญชาการฐานบกผู้มีอำนาจอนุมัติจัดซื้อในการจัดซื้อ
อายการสูงสุดจึงไม่มีอำนาจพิจารณาการกระทำความผิดของบุคคลดังกล่าวได้
อันหนึ่งการที่คณะกรรมการปปชไม่แจ้งข้อกล่าวหา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะผู้มีอำนาจอนุมัติในการจัดซื้อ
มีหน้าที่ต้องตรวจสอบให้มีความชัดเจนว่าอุปกรณ์ดังกล่าวตรวจหาสารวัตถุระเบิดและสารเสพติดได้หรือไม่
แต่ไม่ได้ดำเนินการนั้นจึงเห็นว่าการไม่แจ้งข้อเก่าหาเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ผมกราบหัวจิตหัวใจอายการท่านนี้จริงนะครับ
นี่คือความเห็นที่ตรงกับสามัญสำนึกของประชาชนมากที่สุด
ปีด้วยนะครับ มีแค่คนนี้ครับที่มีกระดูกสันหลังจริง
มีแค่คนนี้ครับที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็เคารพในหน้าที่
รับผิดชอบของตัวเอง สามัญสำนึกของคนทั่วๆไปเนี่ยนะครับ
อย่างที่บอกใครทำผิดคนนั้นก็ต้องรับผิด
ใครเซ็นคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบมันก็ง่ายแค่นั้นแหละ
แต่ไม่รู้ทำไมปปชมองไม่เห็นเอกสารฉบับนี้
ปปชก็ได้รับคืนไปแล้ว ท่านจิรัฏฐ์ครับ
มีท่านสอสอประท้วงครับ เชิญครับ
ท่านที่เคารพ ภราดรปริศนานันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัด อ่างทองพรรคภูมิใจไทยผมประท้วงท่านประธานครับร้อนวะ
ท่านประธานทำผิดข้อบังคับข้อที่เก้า ในยติ
อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีเนี่ยครับ อภิปรายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไม่ใช่อภิปรายผบทบ ท่านประธานครับไม่ได้ยินเลยครับท่านประธาน
ดังนิดนึงได้ไหมครับ ผมประท้วงท่านประธานครับ
ตามยติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ผบทบในอดีตเมื่อสิบปีที่แล้ว เมื่อสักครู่นี้ท่านวิรัตได้ประท้วงท่านประธานไปหนึ่งครั้ง
ก็ขอให้ประธานท่านได้วินิจฉัยให้ผู้ที่อภิปรายเนี่ยอภิปรายเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ผมนั่งรอฟังมาครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วครับ ก็ยังไม่ได้เข้าเนื้อหาว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
บริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดตามยติอย่างไรนะครับ ท่านประธานต้องวินิจฉัย
ครับผม วินิจฉัยนะครับ ความจริงผมก็ได้เตือนท่านจิรัฏฐ์ไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ว่าท่านไปปูพื้นไกลเหลือเกิน ตั้งแต่สมัยท่านเป็น ผบทบเป็นอะไรนู่นมันไกลเกิน
ฉะนั้นก็อยากจะให้ท่านจิรัฏฐ์ เอาเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินของท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีความผิดพลาดบกพร่อง อะไรตาม
ตามที่ได้ยื่นญัตติไม่ไว้วางใจเอาไว้นะครับเพราะว่าฟังท่านปูพื้นมานานแล้วฉันอยากจะให้เข้าสู่
การบริหารงานราชการแผ่นดินในในยุคปัจจุบันนี้นะครับท่านเจรัตครับ เชิญครับ เชิญอภิปรายต่อครับ

ท่านประธานครับ กระบวนการในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเนี่ย
ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
อันนี้เป็น เป็นคุณสมบัติข้อแรกที่จะมาเป็นรัฐมนตรี นะครับ
ถ้าเคยมีการช่อราชถ้าเคยมีการบังหลวงไม่ว่าจะอดีตแค่ไหนเนี่ย
คุณสมบัติเหล่านี้เรารู้อยู่แล้วว่าถ้ามาเป็นแล้วเนี่ยมันเป็นไม่ได้
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจีรัฐกำลังอภิปรายเนี่ย
ผมมองว่าเข้าอยู่ในกรอบ
ในเรื่องของคุณสมบัติในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต

แล้วก็รับฟังเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายจนจบ

ก็ ใช้เวลาไม่มากครับ

ครับ คืออย่างนี้ท่านจุลพันธ์ครับ

วันนี้เรายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ

ในการบริหารราชการแผ่นดิน
ของกระทรวงมหาดไทยในปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ท่านจิรัฏฐ์ปูพื้นมา
ท่านเจรัตน์มีเวลาอภิปรายหกสิบนาทีนะครับนี่เหลือเวลาสิบเจ็ดนาทีท่านก็ไปพูดแต่อดีตอยู่
ผมก็ฟังมาตลอดประธานก็ฟังมาตลอดฉะนั้น การที่ประธานวินิจฉัย
ถือว่า ถูกต้องแล้วครับท่านจิรัฏฐ์ปรับหน่อยครับ
แต่ไม่เป็นไรความจริงแล้วนี่ผม จริงๆผมเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า เนี่ย
มาได้มาได้เป็นน่าจะนานสิบนาทีแล้วมั้งครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการบริหาร คือเข้า
งานในหน้าที่ที่ท่านบริหารในขณะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ผมกำลังพูดถึงการ ซื่อสัตย์สุจริตครับท่านประธาน
แล้วก็ผมก็ได้ผมก็ได้อภิปรายไปในตอนต้นแล้วครับว่า ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
แล้วก็ขาดธรรมภิบาลแล้วก็ไม่รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
ผมว่าน่าจะเข้าครับพอมันตรงที่สุดแล้วครับท่านประธาน
ออนุญาตต่อนะครับผมจะใช้เวลา อีกไม่นานครับท่านประธาน
ที่ชี้มูลหน่วยงานอื่นครับหน่วยงานที่ซื้อ จี ที สองร้อย ไปด้วยกันเลย
เนี่ย มีอีกยี่สิบเกือบยี่สิบหน่วยงานก็ทุกคนก็โดนหมดแล้วครับ
ศุลกากรก็ผู้บริหารระดับสูงโดนหนึ่งห้าเจ็ด
ปปสเนี่ย คนที่โดนคือพลตำรวจโท

สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ สี่สัญญา
ก็คือคุณหญิงหมอเนี่ยนะครับผิดวินัยร้ายแรงหนึ่งห้าเจ็ด
แล้วก็ อ๋อทีนี้รู้ยังครับว่าว่า
ทำไมทำไมตอนนั้นคุณหญิงหมอถึงต้องต้องลิฟต์ขนาดนี้

ผู้บริหารที่เซ็นสั่งซื้อเขาโดนกันหมดแล้วครับ

ซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าแนว การดำเนินงานของปปชเนี่ยมัน

เคยมีหนังสือเวียนปปชครับที่ปชสี่ทับหกเจ็ดครับ

ทำสัญญาหรือว่าบริหารสัญญาเสียเปรียบเอกชน
จะต้องมีการดำเนินการสอบสวนหาทางรับผิด

แก่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องทุกเรื่องทุกราย
โดยระบุรวมถึงตัวรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนั้นด้วย

ไม่มีแม้แต่พูดถึงสักคำเดียวในในเอกสารก็ไม่มี

ปปชที่นำโดยพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
ซึ่งใครก็รู้ว่านี่คือเด็กสามปอนเลย
แต่ไหนแต่ไรมาเป็นทั้งสนชมาเป็นทั้งรองนายกฝ่ายการเมือง
แล้วก็โดนมสี่สิบสี่ไม่รู้กี่ฉบับ
สุดท้ายก็เนี่ยปูทางมาให้เป็นประธานปปช.
ปัจจุบันนี้นะครับปปชมีถึงแปดคนเลยครับ

ที่ก็นำโดยพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์

แล้วใครมันจะไปเชื่อครับว่าว่าองค์กรอิสระอย่างปปชจะจะอิสระจริงๆ

พลเอกประยุทธ์เป็น เสทบเนี่ย ท่านประธานครับ

ผมนายคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

บอกแค่นี้คงน่าจะพอนะท่านประธานนะ

แล้วผมฟังคำอภิปรายของผู้อภิปรายด้วยความเคารพ
ท่านอภิปรายในยตินี่ผมดูอยู่ฮะ
เกิดจากต้องเป็นการบริหารงานราชการ
แผ่นดินผิดพลาดและไม่มีทางที่จะย้อนไปอดีตได้เลย
หากจะพูดถึงคุณสมบัติเนี่ย ต้องว่าตอนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่
ไม่ใช่มาอภิปรายตอนนี้เพราะฉะนั้นเมื่อท่านประธานควบคุมแล้ว
ถ้ายังไม่จบเนี่ยท่านต้องใช้ข้อเจ็ดสิบสี่เมื่ออภิปรายพอสมควร
ท่านต้องใช้แล้วเพราะเหตุว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ท่าน
กีทีสองร้อยก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องปปชก็ดี
อำนาจปปชเป็นองค์กรอิสระตามนูล
ถ้าจะบอกว่ามีอำนาจอภิปรายเขาลึกขนาดไหนนี่
ต้องไปไกลกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตที่จะให้ท่าน
ประธานวินิจฉัยให้ควบคุมการประชุมให้กระชับแล้วอยู่ในประเด็นครับ
ครับผมเองก็ได้วินิจฉัย

วินิจฉัยกับท่านจิรัฏฐ์ไปครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วนะครับ
นะครับท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องที่กำลังจะเข้าสู่การบริหารงานในปัจจุบัน
ซึ่งก็ใช้เวลามา นานพอสมควรแล้วผมก็ได้เตือนท่านจิรัฏฐ์ไปหลายครั้ง
ปรับหน่อยท่านจิรัฏฐ์ครับเข้าสู่ การทำงานของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหน่อย

ครับมีท่านประท้วงเรื่องอะไรครับ
ผมคำพองเทพคำครับผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากภาคอีสานครับ
ว่าผิดข้อบังคับข้อที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
ประท้วงคราวหลังขอฝ่าย เทคนิคนะครับเอาตราพรรคก้าวไกลลงด้วยนะครับ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าพรรคก้าวไกลประท้วงกันเองครับ ครับขอบคุณครับท่านประธาน
คือ ผู้ประท้วงประท้วงไม่ผิดหรอกครับผมวินิจฉัยว่าประท้วงถูกแล้ว
นั้นผมจึงได้เตือนท่านจิรัฏฐ์นะครับว่า ขณะนี้เราอภิปรายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับ
ประเด็นที่จะอภิปรายท่านรัฐมนตรีว่าการมหาว่าการกระทรวงมหาดไทยคือก็คือช่วงที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ใช่ครับ ไม่ใช่ช่วงที่ท่านเป็นผบทบนะครับ
ยติของฝ่ายค้านตั้งมาว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดซึ่งธรรมาภิบาล
ต้องเอาช่วงที่ท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย
บริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง คือบริหารผิดพลาดบกพร่องในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับ ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตของหน่วยงานในกำกับดูแลอย่างกว้างขวาง รู้เห็นยินยอมไม่ระงับยับยั้งการทุจริตจนทำให้เกิดการทุจริตเป็นเรื่องปกติการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ทำให้ระบบราชการและประเทศชาติได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ในประเด็นพวกนี้ในขณะที่ท่านปฏิบัติหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
มันมีผิดพลาดอะไรบกพร่องอะไรท่านว่ามาครับ
ท่านประธานครับผมอภิปรายถึงพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีแล้วก็พลเอกประวิตร รองนายกด้วยนะครับท่านประธาน
ก็จริงๆก็คือทั้งทั้งสามปอที่ที่ได้แจ้งไปแล้วครับท่านประธานแล้วก็เดี๋ยวเข้าเข้าถึงปัจจุบันแล้วครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในปัจจุบันแล้วครับท่านประธานแล้วก็จะเข้าถึงเรื่องในปัจจุบันที่มีปัญหาอีกเยอะเลยครับ
ก็กำลังจะเข้าเรื่องครับจริงแล้วผมก็มีประเด็นตลอดนะครับแต่ว่าก็เรียนตามตรงครับว่าผมต้องพูดชื่อยศของทั้งสามท่านเนี่ย
ถ้าท่านฟังเบื่อเนี่ยก็ก็ทำลืม ท่านท่าน

ประหยัดเวลาผมมากเลยครับอย่างนั้น
บริษัทที่เป็นบริษัทเดียวเลยที่ขายให้กับทุกหน่วยงานในประเทศไทย หน่วยงาน
บริษัทนี้แหละที่ขายให้กรมศุลกากร สี่แสนสองหมื่น บาทต่อเครื่อง
แต่ว่ากองทัพบกซื้อ เก้าแสนห้าหมื่น โดยเฉลี่ย แพงสุดคือซื้อหนึ่งล้านสองแสนบาท
ก็ขายมาตั้งแต่ปี สี่สิบสอง แล้ว แล้วเกือบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีพิเศษ
คนแรกครับคือที่จะรู้จักกันในชื่อของเสี่ยเล็กอนุวัฒน์วัฒนกิจ อันนี้เป็นตัวละครลับเลย ไม่เคยออกหน้า
นานๆจะออกสักทีหนึ่งแต่นายทหารทุกคนรู้จักเพราะนี่คือพ่อค้าอาวุธ ตัวเบ้งเลยของประเทศไทย
คนที่สองครับน้องชายคือสุทธิวัฒน์วัฒนกิจคนนี้ก็ที่บอกว่าหนีไปอังกฤษแล้ว
ในส่วนที่เป็นทหารครับ คนแรกเรืออากาศโทขจรศักดิ์วัฒนางกูล
คนที่สองคือพลอากาศเอกอภิชิตการตรัส
อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพกองบัญชาการทหารสูงสุดก็เป็นคนใหญ่คนโตครับ
นามสกุลก็คุ้นๆนะครับทำธุรกิจกับกองทัพมาเยอะแยะไปหมด
ทั้งสองตระกูลเลยครับท่านประธานวัฒนางกูลกันตรัตน์เนี่ยมีบารมีมีเส้นสายมีความสัมพันธ์ที่ดี
เพราะว่าเป็นตระกูลของอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศสองคน
โดยที่พลเอกอภิชิตกันตรัตน์เนี่ยนะครับเป็นเคยดำรงตำแหน่งเป็นอุปนายกสมาคม อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
เป็นหัวหน้าคณะทำงานพิจารณาร่างกฎหมายเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
ก็คือเขียนกฎหมายแล้วก็ให้คนให้คนขายอาวุธมาเขียนกฎหมายนั่นแหละ
ก็คือพลอากาศเอกทะเรศปุณศรี อดีตรองปลัดกลาโหม
นี่คือเตรียมทหารรุ่นหกเพื่อน พลเอกประวิทย์ คีย์แมนคนสำคัญเลยครับ
ในการทำรัฐประหารปี สี่เก้า ท่านจิรัฏฐ์ครับไปไกลเลยครับ คือไปเอ่ยชื่อบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็นนะครับ ท่านประธานครับ อันนี้คือ อันนี้คือปัจจุบันแล้วครับ ผมขออีกนิดเดียวครับ
เอาภารกิจในหน้าที่ของท่านมธหนึ่งนะครับ
ใช่ครับท่านประธานครับ ผมก็ต้อง ท่านท่านเกริ่นมาถึงภูมิหลังเนี่ยก็โอเคประธานให้เวลาตั้ง เกือบนี่คือ ปัจจุบัน
ท่านประธานผมจำเป็นต้องต้องต้องพูดครับไม่งั้นจะไม่เข้าใจเรื่องทั้งหมดครับ
แล้วก็ไม่เห็นเสียหายตรงไหนเลยครับท่านประธาน
ท่านประธานที่เคารพครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ตามข้อบังคับข้อเก้าครับท่านประธาน
คือในเรื่องนี้นะครับขออนุญาตนะครับ
รวมนายกรัฐมนตรีด้วย นายกรัฐมนตรีเนี่ยในญัตติเขียนไว้ชัดนะครับว่า
โดยละเว้นและเพิกเฉยต่อการทุจริตในภาครัฐ
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้อง
ตอนนี้ คดีดังกล่าวเนี่ยมันข้ามมาถึงรัฐบาลชุดนี้
ท่านจีรัฐเนี่ยก็กำลังจะเปิดเผยถึงว่า
ใครที่เกี่ยวข้องเป็นพวกพ้องของรัฐมนตรีทั้งสามท่านนี้หรือไม่
ท่านกำลังจะโยงเป็นเรื่องของหน้าที่
กรณีอย่างนี้ไม่ได้อยู่นอกของยติเลยครับ
ผมอยากให้ท่านประธานเนี่ยได้กรุณาให้ท่านจิรัฏฐ์ได้พูดอย่างเต็มที่ครับ

ท่านเจรัตน์ได้นำเอาประเด็นปัญหานั้นเป็นการปูพื้นมา
แต่ท่านจิระใช้เวลาจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนี้เหลือเวลาสิบเอ็ดนาทีนะครับ
ยังไม่ถึงจุด ที่เป็นมธหนึ่งเลยนะครับ
ฉะนั้น ท่านรีบเข้าสู่ประเด็นนะครับเวลามันจะหมดละ ท่านประธานครับขอขออนุญาตท่านประธานครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับขออนุญาตนิดหนึ่ง
ไม่ใช่อภิปรายเฉพาะตัวรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับ

เพิกเฉย ต่อการทุจริตในภาครัฐเอื้อประโยชน์

เป็นประโยชน์สาธารณะนะครับอย่างน้อยผมก็ทวงเงิน
ล้านที่เป็นเงินภาษีประชาชนนะครับ

นี้เลยนะครับ ผมว่าถ้าจะมีใครประท้วงอีกเนี่ยก็ก็ก็คือ
เจตนาที่จะปกป้องไอ้บริษัทนี้อีกแล้ว กองทัพบกก็ปกป้องจังเลยแล้วนี่ก็จะปก
ป้องกันอีกแล้วนี่ผมพยายามทวงเงินภาษีประชาชนคืนครับ
ท่านประธานขออนุญาตต่อนิดเดียวเองครับท่านประธานครับ
เรศปุณศรีเนี่ยที่บอกว่าเป็น key man คนสำคัญในการทำรัฐประหารรวมถึงเป็นคนขายฝูงบินกริพเพนด้วย
เอกทะเลศก็เป็นสนชครับแล้วก็ไปเป็นประธานกศธช.
ไปประมูล สามจี สี่จี ช่องคลื่นความถี่มั่วไปหมด แล้วก็เป็นผอสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศครับ
ท่านประธาน ที่มีบทบาทในการแก้กฎหมายเกี่ยวกับคลื่นสื่อสารจน เอ วี เอ
แซดคอมเนี่ย ที่เป็นบริษัทที่เชื่อมโยงกันเนี่ย
ก็คือได้ขายของที่เป็นงานสื่อสารให้กับกองทัพอีกบานเลย
บริษัทที่อยู่ในกวนเดียวกันนะครับของ เอ วี เอ เพื่อนคุณประวิตรเนี่ยนะครับ
ยังมีอีกหลายชื่อครับ สไลด์ขึ้นเลยนะครับอย่างที่เห็นนี้นะครับ
ก็เยอะแยะไปหมด สไลด์ขึ้นเลยนะครับ
คือทีนี้ทีนี้เห็นงี้รู้รู้หรือยังครับท่านประธานว่าทำไมถึงไม่กล้าแตะ เอ วี เอ แซด คอม
ไม่กล้าแตะสิบแปดมงกุฎที่ขายของ เก๊ให้กับเรา
ก็ไม่แปลกนะครับก็เพื่อนเพื่อนรักร่วมทำรัฐประหารมาด้วยกัน
คุกเสี่ยงตายมาด้วยกันจะช่วยเหลือกันอุดหนุนกันเนี่ย
แถมเอาไปโปรโมทให้ด้วยนะ ก็ไม่เสียหายอะไร
กองทัพอากาศกองทัพเรือกองบัญชาการกองทัพไทย
ทุกคนในตอนนั้นผบทรพบตอทุกคนก็รุ่นหกทั้งนั้น
พลเอกอนุพงศ์พลเอกประวิทย์พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ
ที่ก็เล่นบทเหยื่อรับบทเหยื่อที่ถูกหลอกขายของปลอม
แล้วดูพฤติกรรมของคนที่ถูกขายของปลอมนะครับ
เขาสู้คดีในประเด็นของการยกเลิกสัญญาครับ
เขาบอกว่ากองทัพรู้ผลการทดสอบตั้งแต่ปีห้าสาม
ซึ่งอยู่ในระยะเวลาประกันสินค้าทำไมไม่แจ้งกับผู้ขายให้ยกเลิกสัญญา
ถ้าแจ้งตอนนั้นไม่มาแจ้งตอนปีหกสิบเนี่ยซึ่งมันเกินห้าปีแล้ว
มันก็จะไม่หมดอายุความ เหมือนเตรียมกับผมมาเลยไหมท่านประธานเปรียบเลย
บอกว่ากองทัพบกสามารถที่จะตรวจคุณคุณสมบัติประสิทธิภาพการใช้งาน
ได้ตั้งแต่ชั้นจัดหางบประมาณก่อนจัดซื้อครั้งแรกแล้ว
โดยสามารถขอรับสนับสนุนเครื่องจากกองทัพอากาศหรือให้ผู้เชี่ยวชาญมาทดสอบก็ได้
แต่ก็ยังซื้อแล้วก็ยังมีสัญญาแรกที่ซื้อไปแล้วด้วยรับเครื่องไปแล้วด้วย
แต่ทำไมยังซื้ออีกสิบเอ็ดสัญญามันก็จริงของเขาครับท่านประธาน ไม่ใช่แค่นั้นครับท่านประธาน
ทั้งสามคนนี้ยังทั้งสามปอเนี่ยก็ยังคงเล่นบท เหยื่อผู้ถูกกระทำอยู่
อ้างตัวว่าโดนหลอกแต่ไม่รู้โดนหลอกอีกท่าไหนครับท่านประธาน
ขอสไลด์ด้วยนะครับพลเอกประวิตร ที่ตอนนี้เป็นรองนายกเนี่ยแล้วก็ พลเอกประยุทธ์ที่เป็นกลาโหมดูกลาโหมด้วย
ก็ประเคนงานของกองทัพให้กับสิบแปดมงกุฎที่มาหลอกขายของเก๊ให้กับเรา
อีกอย่างน้อยๆนะครับที่ผมเอามานี่แค่สี่บริษัทสามร้อยยี่สิบเก้าโครงการมูลค่า แปดพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท
แล้วเป็น และการขายทั้งหมดนี้นะครับทุกโครงการก็เหมือนกันหมดเลยครับ
เป็นการซื้อขายแบบพิธีพิเศษไม่ได้ประมูลไม่ได้สืบราคาจากใครเลย
เจ้านี้เจ้าเดียว ถ้าจะมีการแข่งขันกันก็จะแข่งกันเองแค่ในนี้แหละครับสองสามบริษัทนี้
เขาก็ถ่ายรูปเก็บไว้ว่าเป็นผลงานไม่งั้นคงไม่รู้ว่าบริษัทนี้อยู่ไหน
ท่านประธานครับข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ผมอภิปรายไปเนี่ยผมว่าพี่น้องประชาชนน่าจะเข้าใจ
น่าจะรับฟังไต่สวนแล้วก็ชี้มูลกันในใจของตัวเองกันหมดเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องรอสิบปีเหมือนปปชแน่
ก่อนรัฐประหารสี่เก้าครับท่านประธานผมนี่ผมสรุปแล้วนะครับจบแล้ว
กองทัพสี่เก้ากองทัพอากาศกองทัพบกเนี่ย
ก็ยังเหนียมอายท่านประธานซื้อแค่ หกเครื่อง
แต่พอเตรียมทหารรุ่นหกทำรัฐประหารเข้ามายึดอำนาจ
พลเอกอนุพงศ์จัดเต็มเลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบห้าเครื่อง
ภายในไม่ถึงสองปีเหมาซื้อทั้งนั้นที่รู้อยู่เต็มอกว่า
มันใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง
แถมซื้อจากบริษัทเพื่อนของพี่ชายตัวเองด้วยที่เป็นเตรียมทหารรุ่นหก
แบบนี้มันก็ชัดเจนแล้วครับไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากมักง่ายมากเลยที่ซื้อของแบบนี้
ไม่สนใจกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตามกฎหมายด้วย
ไม่ตั้งกรรมการสอบไม่ทดสอบก่อนซื้อ
แล้วก็นำมาซึ่งความเสียหายของทรัพย์สิน
และชีวิตของพี่น้องประชาชนหลายคน
พอจะถูกตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพปุ๊บ

อย่างพลเอกประวิทย์พลเอกประยุทธ์แล้วก็พลเอกอนุพงศ์
ที่เป็นคนเซ็นสั่งซื้อเองกับมือเนี่ยนะครับผมย้ำอีกที
ก็ไม่เห็นได้สนใจใจดีไม่ได้แคร์ความห่วงใย

แต่กลับดิ้นครับ ดิ้นไม่หยุดยืนยันว่า
ไอ้เศษพลาสติกเนี่ยมันมันจริง เนี่ยของจริง
เนี่ยไม้เทวดาเลย มันเคยใช้งานได้ดี
ทั้งที่เราก็เห็นอยู่ว่ามันมันไม่เคยใช้งานได้สักวินาทีเดียวแน่นอน
พอไม่ไม่เหลือสีข้างให้ไปแล้วเนี่ยนะครับไม่รู้จะแถยังไงก็ใช้ข้ออ้างที่น่าเกลียดที่สุด
คำว่าโดนหลอกซึ่ง มันรับไม่ได้จริง
แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่หน่วยงานที่เชี่ยวชาญเรื่องยุทโธปกรณ์ที่สุดในประเทศนี้
ซื้อมาตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดเครื่อง ได้ลองใช้อย่างน้อยก็เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดครั้งแล้วอะ
ทดสอบอีกสิบสองครั้งตรวจรับอีกสิบสองครั้ง ไม่เอะใจ
แต่ว่าประชาชนในเว็บบอร์ดพันทิพย์ห้องว่ากอเนี่ยไม่เคยเห็นของจริง
ไม่เคยได้จับไม่เคยได้สัมผัสด้วยซ้ำยังดูออก
พอกระบวนการตรวจสอบมันเริ่มขยับเข้าใกล้ก็เตะถ่วงครับ
ดึงเช็งอ้างนู่นอ้างนี่
เขาให้ตั้งกรรมการสอบก็ไม่ตั้งเขาให้ฟ้องก็ดึงไว้ก่อนยังไม่ฟ้อง
คนนู้นทีคนนี้ทีไปเรื่อยจนรัฐประหารครั้งที่สองปีห้าเจ็ด
คนที่ต้องรับผิดชอบอย่างพลเอกประวิทย์พลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์เนี่ยนะครับ
แทนที่จะแสดงความรับผิดชอบสักนิดนึงเนี่ย
แสดงความพยายามที่จะแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองทำผิด

กลับเลือกจะนิ่งไม่ทำอะไรเลย
ตัวเองเนี่ยเป็นเผด็จการล้านเปอร์เซ็นต์นะครับในประเทศนี้ตอนนั้น

งงที่ปปชอยู่ดีก็ชี้มูลแล้วก็บอกว่า
คนนี้แหละที่เป็นตัวการที่ทำให้เราเสียเงิน

รวมถึงสูญเสียชีวิตพี่น้องประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารอีกเต็มไปหมด
ในขณะที่ บริษัทของเพื่อน
ของพลเอกประวิทย์นะครับรุ่นหกเนี่ยที่บอกว่า

แล้วท่านก็เป็นคนที่ถูกกระทำแล้วก็โดนหลอก
แต่คนโดนหลอกกลับไม่กล้าแตะต้อง
ปล่อยเวลาผ่านไปเป็นสิบปี
จนหมดจนคดีหมดอายุความ

นำซ้ำคุณประวิทย์คุณประยุทธ์คุณอนุพงศ์เนี่ย
ยังจะประเคนงานให้กับเพื่อนรุ่นหก
อีกหลาย พันล้าน
ทั้งที่ก็บอกอยู่ว่าเขาหลอกขายของเก๊มา
แล้วก็ไอ้ของเก๊ที่ว่านี่ฆ่าชีวิตผู้คนไป

แบบนี้ไม่ใช่ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนท่านประธาน

และถึงแม้หน่วยงานของรัฐจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ข้อ

แล้วก็รอคอยว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาส

ทำที่มาทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินแบบนี้
ด้วยเหตุผลล้านแปด ผมให้สามารถไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้จริงๆครับ
ขอให้ขอให้พวกท่านไม่ไปดีครับไม่เจอสุขติแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังจะได้รับการอโหสิกรรมจากพวกเรา
ขอบคุณครับท่านประธาน ขอบคุณครับ